เรื่องของคดีป้าทุบรถยังจำกันได้ไหมครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อสิบแปดกุมภาพันธ์ต้นปีที่ผ่านมานะฮะ
ที่บริเวณหน้าบ้านของคุณป้านะครับในหมู่บ้านเสรีวิลล่า
ซอยศรีนครินห้าสิบห้าเขตประเวทกรุงเทพ เขามีตลาดนัด ค่ะ
เดี๋ยวนี้ก็ถูกเคลียร์ไปทั้งหมดแล้ว นะ ใช่
คุณป้าก็มีเนี่ยหมายสารคำสั่งสารปกครองติดไว้หน้าบ้านเลยว่า
ตรงจุดเนี้ยห้ามมากีดขวางอืม
ปรากฏว่ามีรถกระบะคันหนึ่งมาจอดขวางไว้โอ้โหคุณป้าบอก
บีบแตรเรียกอะไรเรียกต่างออกจากบ้านไม่ได้ สุดท้ายทนไม่ไหว
ขวานมาทุบเลย ค่ะคือคนที่จอดรถขวางเขาก็อ้างว่า
เห็นบ้านติดป้ายเอาไว้เต็มไปหมดเลยป้ายของสารปกครองใช่ไหมคะ
เขาก็บอกว่าเขานึกว่าเป็นบ้านร้าง อ่า
นึกว่าไม่มีใครอยู่ แล้วก็อ้างว่าจอดแป๊บเดียวครับ
ลงไปซื้อของในตลาดแค่สิบห้านาทีเอง อืม ใช่
อ่าก็ปรากฏว่าไปนานกว่านั้นไง ใช่
ป้าสองท่านนี้ก็ท่านหนึ่งก็ทนไม่ไหวหยิบขวานมาจามเลยนะฮะ
เนี่ยจนพังเสียหายแบบนี้คือเรื่องนี้มันแบ่งเป็นสามคดี ค่ะ
หนึ่งก็คือคดีที่ป้าไปทำลายทรัพย์สินไปทุบรถเขา
อันนี้เขาก็ฟ้องกันเรื่องหนึ่ง ใช่
สองคดีที่เจ้าของรถกระบะที่ถูกทุบเนี่ย
ไปจอดรถกีดขวางหน้าบ้านเขา อันนี้ก็คดีหนึ่ง

มีการร้องไปที่สารปกครองแล้วก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกับทางกรทม.
กรณีที่มีการเปิดตลาดรอบบ้านคุณป้านี่แหละ
มีคำสั่งสารปกครองไปแล้ว คุณไม่ไปบังคับใช้ อืมค่ะ
พ่อค้าแม่ค้าก็ยังละเมิดขายของอยู่ตรงนั้นเขาก็เคลียร์กันไป

นายอนัญชัยชัยเดชทนายความที่มาดูแลคดีนี้ให้กับคุณป้าทั้งสองท่านนะครับ
ก็คือนางสาวรัตนชัดแสงหยกตรการนะครับอายุ ห้าสิบเจ็ดปี
กับนางสาวมณีรัฐแสงพัฒระโชธอายุหกสิบเอ็ดปี
ซึ่งคุณป้ามณีรัฐคือคนที่ใช้ขวานทุบรถคันนี้นะครับที่ขวางหน้าบ้าน
คดีที่นางสาวรัตนชัดกับนางสาวมณีรัฐหรือว่าคุณป้าทุบรถทั้งสองคน
เป็นโจทย์ร่วม ในการยื่นฟ้องนางสาวรัชนีกรเลิศวาสนาอายุสามสิบเจ็ดปี
เป็นจำเลยในความผิดฐานจอดรถกีดขวางทางเข้าออกอาคารและก่อความเดือดร้อนรำคาญนะฮะ
ศาลจังหวัดพระโขนงพิพากษาว่า นางสาวรัชนีกรซึ่งเป็นจำเลยมีความผิดจริงตามฟ้อง
โดยวินิจฉัยในประเด็นสำคัญที่ว่าจำเลยอ้างว่าใช้เวลาจอดรถซื้อของเพียงสิบห้านาที
เบิกความว่าจำเลยจอดรถขวางหน้าบ้าน ไม่สามารถนำรถออกได้
จึงบีบแตรอยู่นานถึงสามสิบนาที
หากจำเลยจอดรถใช้เวลาไม่นาน โจทก์คงไม่นำเสียคงไม่นำเสียมและขวานมาทุบกระจกรถ
เชื่อว่าจอดรถขวางใช้เวลาซื้อของตามความประสงค์ของตนเองโดยไม่คำนึงถึงสิทธิของบุคคลอื่น
การกระทำของจำเลยจึงเป็นการกระทำโดยเล็งเห็นผลต่อโจทย์ร่วม
ได้รับความเดือดร้อนรำคาญบนถนนสาธารณะซึ่งประชาชนชอบที่จะใช้สัญจรได้
ถือได้ว่าจำเลยได้กระทำในที่สาธารณสถานทั้งเป็นการจอดรถปากทางเข้าออกของอาคารและลักษณะ ในการกีดขวางการจราจร
นอกจากนี้โจทย์ยังติดประกาศคำพิพากษาคำสั่งสารปกครองไว้หน้าบ้าน
ที่จำเลยอ้างว่าไม่ได้อ่าน และคิดว่าเป็นบ้านร้างซึ่งศาลบอกว่าฟังไม่ขึ้น อืม
การกระทำของจำเลยจึงเป็นความผิดจริงตามฟ้องนะครับโดยศาลมีคำสั่งพิพากษาให้จำเลยมีความผิดตามมาตราสามร้อยเก้าสิบเจ็ดนะฮะ
แล้วก็ให้ลงโทษจำคุกสิบห้าวันและปรับ ห้าพัน บาทนะครับแต่ว่า จำเลยเนี่ยไม่ปรากฏว่าเคยต้องโทษจำคุกมาก่อน
ศาลก็เห็นควรให้โอกาสจำเลยกลับตนเป็นพลเมืองดีโทษจำคุกให้รอการลงโทษหรือว่ารอลงอาญาไว้มีกำหนดหนึ่งปีนะครับ ค่ะ
แต่ทีนี้มันมีคดีที่ คุณป้าทั้งสองท่านคุณป้าทุบรถเนี่ยก็ถูกฟ้องนะ ถูกฟ้องในข้อหาทำให้เสียทรัพย์กรณีใช้ขวานกับเหล็กยาวทุบทำลายรถยนต์ ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ทนายอนันต์ชัยบอกว่าศาลเคยนัดไกล่เกลี่ยกันแล้วแต่ว่าไกล่เกลี่ยกันยังไม่ได้ นะครับ ค่ะ
ซึ่งศาลก็เลย ให้มาสืบพยานโจทย์นัดแรกเจ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับ
เพราะว่าทางฝั่งของคุณป้าทั้งสองคนเนี่ยยอมรับว่า
ขวานกับเสียมทุบรถเขาจริง
แต่ทำไปเพราะบันดาลโทษะเพราะถูกข่มเหงอย่างร้ายแรง

อันนี้ อีก คดีหนึ่ง เป็นอีกคดี หนึ่ง ค่ะ
มีนาคมหกสองสืบพยานโจทย์นัดแรกนะครับ ค่ะ